มาช่วงนี้ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองกันหน่อยนะฮะ
บรรยากาศหาเสียงเลือกตั้งที่กำลังเข้มข้นเนี่ยเดี๋ยวมีให้ติดตามนะ
แต่ดูบรรยากาศการลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มนตรีหัวหน้าคณะคอสชกันก่อนนะครับวันนี้ก็มีเหตุระทึกเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะลงพื้นที่ไปสุราชธานีกับกระบี่นะฮะ
ไปงานราชการนะครับไม่ได้ไปหาเสียงนะฮะพลเอกประยุทธ์บอกว่าอย่างนี้นะครับ
แล้วทีนี้ตอนที่ออกเดินทางไปเนี่ยเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบของกองทัพอากาศที่ใช้เดินทางเนี่ยนะฮะ
ขึ้นไปได้สักประมาณสี่สิบห้านาทีเกิดเหตุใบพัดขัดข้องครับ
ต้องบินวนกลับมาฮะเพื่อมาขึ้นเครื่องใหม่ที่สนามบินดอนเมืองมาเปลี่ยนลำนะครับ
ก็ปรากฏว่านักข่าวก็งงหน่อยทำไมลุงตู่ไปเร็วจัง
แป๊บเดียวกลับมาเลย แวะมาเปลี่ยนเครื่องหน่อยหนึ่งนะครับ
ซึ่งทั้งสองจังหวัดที่เดินทางไปในวันนี้ทั้งสุราชธานีกับกระบี่
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ต้องขอโทษประชาชนด้วยที่มาช้า
เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยใบพัดเสียซึ่งเป็นเครื่องบินที่ใช้มาแล้วกว่าสามสิบปี
ทางนายกรัฐมนตรีได้แม้แม้กระทั่ง
ผมว่าให้บินต่อได้ไหม
หลายเป็นสิบปีก่อนไปทำข่าวพายุนากิสที่พม่า

แต่ทีนี้ก็เลยได้โอกาสในการพูดถึงเรื่องที่นักการเมืองพรรคการเมืองก็หาเสียงกันอยู่พอดีไง
เรื่องชูนโยบายตัดลดงบของกองทัพของกระทรวงกลาโหมต้องตัดงบซื้ออาวุธอะไรอย่างนี้
พลเอกประยุทธ์บอกว่านี่ไงนี่คือเหตุผลที่ที่ทางกองทัพจำเป็นต้องหาพวกยุทโธปกรณ์ไง
ไม่ได้มีไว้แค่เอาไว้ยิงใครแต่มีเอาไว้ในการช่วยเหลืองานเอาไว้ป้องกันเอาไว้คุ้มกันนะครับ
แล้วก็ระบุว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ทหารเป็นอดีตทหารที่ยังเชื่อมั่นและไม่อยากให้ใครมาทำลายขวัญของพวก ของทหารนะครับ
พร้อมกับถามด้วยว่าใครเกลียดทหารหรือรักทหารให้ยกมือขึ้นนี่ซึ่งประชาชนก็บอกว่ายกมือแต่ยกมือรักทหารนะครับ
พลเอกประยุทธ์ยังบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้มาหาเสียงในครั้งนี้นะครับที่มาสุราธานีกับกระบี่นะครับ
แต่มาเพราะคิดถึงมาตรวจงานราชการ แล้วก็อย่ามาด่า ยิ่งด่ายิ่งไป พลเอกประยุทธ์บอกยิ่งด่ายิ่งไป
ขณะที่ทางผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
วันนี้ก็มีบรรยากาศของการนำคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบก
ทดสอบสมรรถภาพร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะ
นี่บิ๊กแดงก็แสดงให้เห็นว่ายังฟิตปังเลยนะครับ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเหนื่อยไหม ก็ถูกย้อนถามกลับมาว่าเหนื่อยอะไรดูสิ
แล้วก็ชี้ไปที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ร่วมกันวิ่ง
แล้วก็บอกว่าให้กำลังใจทหารรักกันขนาดนี้ และส่วนตัวพอใจกับสถิติในวันนี้
ไหมคุณภาคภูมิซิทอัพยึดพื้น สู้ไม่ได้ คือนายทหารเนี่ยเขาโอ้โหอายุเยอะขนาดไหนนี่ยิ่งเป็นระดับผู้บังคับบัญชานี่ก็ต้องร่างกาย